ว่าที่ผ่านมา ครูบาไก่ครับพระชื่อดังที่จังหวัดขอนแก่น จะมีข้อกล่าวหาอะไรท่านออกมาปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาไปแล้ว
แต่วันนี้ล่าสุดคงไม่จบง่ายๆนะครับ เพราะว่ากลุ่มของอดีตโยมอุปถาก เรียกร้องให้ตำรวจกองปราบปราม ตรวจสอบเส้นทางทางการเงินของครูบาไก่ครับ ค่ะ
คุณผู้ชมครับศูนย์รับแจ้งเป็นศูนย์รับแจ้งความนะครับกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางครับนางสาวนิชารีภูลศรีทนายความ
พาคุณอิคคิวอดีตโยมอุปถากนะครับกับพวกสามคนเข้าร้องทุกข์ขอให้ตรวจสอบเส้นทางการเงินและพฤติกรรมของครูบาไก่
หรือพระอาจารย์สุวิทย์ชินวโรประธานที่พักสงฆ์วัดป่าปฐมเทวาราม
อำเภอมันจาคีรีจังหวัดขอนแก่นครับ
เธอเอาภาพถ่ายเอาคลิปรวมทั้งเอกสารการเงินมามอบให้ตรวจสอบ
โดยคุณอิ๊กคิวระบุว่าวันนี้นำหลักฐานเด็ด
เป็นคลิปลับที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนมาให้กับทางตำรวจครับ
เป็นคลิปการวิดีโอคอลนะครับ แล้วเป็นการโชว์ของลับคุยกับเด็กหนุ่มครับ
ขณะเดียวกันหนึ่งในพยานบุคคลนะครับที่เดินทางมาในวันนี้ด้วย
บอกว่า เขาเนี่ยเคยเป็นอดีตลูกศิษย์ในกุฏิร่วมกับครูบาไก่มาก่อน
และมักจะเห็นเห็นพฤติกรรมของครูบาไก่ที่มักจะเรียกเด็กหนุ่มมาพบเป็นการส่วนตัว
เคยเห็นประมาณ สามถึงสี่ คน ซึ่งในนั้นนะครับ
เคยเป็นพระลูกวัดที่มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันด้วย
ซึ่งปัจจุบันพระรูปนี้หนีไปอยู่วัดอื่นแล้วครับ
นางสาวบุ๋มเป็นอีกหนึ่งนะครับในอดีตโยมอุปถากเหมือนกันเปิดเผยบอกว่า
ต้องการให้ตรวจสอบเส้นทางการเงินของครูบาไก่ว่ามีที่มาที่ไปอย่างไร
ใช้เงินตรงตามวัตถุประสงค์ที่นะครับแจ้งต่อศิษยานุสิตหรือไม่
คือไปพบหลักฐานบางอย่างว่ามีการโอนเงินไปยังบัญชีบุคคลภายนอก
เพื่อใช้จ่ายส่วนตัวไม่เกี่ยวข้องกับกิจการของวัด
นอกจากนี้เรียกร้องให้ตำรวจนะครับนะครับ เอาทองคำเนี่ยน้ำหนักหนึ่งร้อยแปดสิบแปดบาท
ที่ยังรับบริจาคอยู่ไปตรวจสอบที่ครบอยู่หรือเปล่า
แล้วก็จะดำเนินคดีกับครูบาไก่ให้ถึงที่สุดด้วยนะครับ
นางสาวบุ๋มบอกแบบนั้น แล้วก็จะนะครับดำเนินคดีให้สุด
ในทุกข้อหาที่สามารถจะทำได้ สาเหตุที่ต้องมาแจ้งความ
กับกองปราบปรามเพราะเธอกลัวว่าเรื่องจะเงียบหาย
และจะไม่ได้รับความเป็นธรรมครับ
บุ๋มไม่ได้ก้าวร่วงพระพุทธศาสนานะคะแล้วก็บุ๋มบอกไว้ก่อนว่า
ทางทีมงานทนายของบุ๋มก็คิดว่างานนี้ใหญ่ค่ะ
งานนี้บุ๋มขอจัดใหญ่เลยนะคะเพราะว่าบุ๋มเป็นผู้ถูกกล่าวหา
ถูกกระทำทุกสิ่งทุกอย่างวันนั้นจนถึงวันนี้สองปีที่
บุ๋มพยายามที่จะแบบว่าอยู่นิ่งอยู่เงียบถอยออกมาเงียบ
แต่คือในเมื่อถูกกล่าวหาถูกบอกว่าเออเนี่ยเธอขโมยเงินกระถิ่นนะ
เธอขโมยเงินกฐินนะ ฟ้ามีตานะคะท่าน
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนก็รับเรื่องไว้นะครับเพื่อนำไปตรวจสอบว่า
เข้าข่ายความผิดในข้อหาใดใดบ้างแล้วก็ถ้าทำผิดก็จะดำเนินคดีต่อไปครับ
คุณผู้ชมครับก่อนหน้านี้ภูมิในการสำนักงานพระพุทธศาสนา
จังหวัดขอนแก่นเปิดเผยบอกว่า ได้ยุติการสอบสวนของฝ่ายสงฆ์เป็นการชั่วคราว
เนื่องจากครูบาไก่เข้าแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ถูกกล่าวหา
ขออภัยครับกับกลุ่มที่กล่าวหานะครับจึงต้องรอให้กระบวนการทางกฎหมายเสร็จสิ้นเสียก่อน
คณะกรรมการตรวจสอบข้อที่จริงที่ทางคณะสงฆ์ตั้งขึ้นนะครับ
จะนำคำตัดสินของศาลนะครับมาดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปครับ